แต่คนนี้ต้องไม่เป็นครูแล้วนะคะทำขนาดนี้เนี่ย
ต้องไม่ใช่แค่การย้ายโรงเรียนหรือว่าอะไรแล้วนะ โอ้เป็นไม่ได้แล้วอย่าง
ไม่ได้แล้วนะคะอืมเอ้าไปช่วยคุณยายทองสุกกันหน่อย
แกไปหรือยัง คุณยายทองสุกที่ถูกผีสิง คุณยายทองสุก
ลำไส้ใหญ่เหรอ อ่าคุณยายทองสุกที่ถูกผีสิงลำไส้ อ่า
บอกหมอปลาเนี่ยบอกไทยรัฐลูกสาวส่งมาบอกไทยรัฐขอร้องแหละ
เอาคลิปเนี้ยไปให้หมอปลาดูทีนะอืม
ให้หมอปลามาช่วยแม่หน่อยแม่ทรมานมากไม่ไหวแล้วอะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปที่เขาส่งมาบอกว่าให้เราส่งฝากหมอปลาไปหน่อย

ก็บอกให้กูทำสังฆทานกูไม่ ทำสังฆทานก็มีแรงจะได้มาอยู่กับเขาเหรอ
ฮะมีแรงอยู่กับเขา กูจะให้เขามันหาย ไม่หายหรอก
ถ้าแน่จริงก็ให้หายก่อน ถ้าให้หายก่อนนะให้ให้ได้เนี่ยอะ
แล้วทำไมถึงต้องมาอยู่แบบนี้ ก็ไม่มีคนทำผมหนา
ทำไมต้องให้เขาทำบุญให้ กูจะไปเกิดมันไป
นี่ค่ะแกทั้งบอกให้ไปทำสังขทานจะไปกงไปเกิด
หลายอย่างมากจนลูกสาวบอกหูตอนแรกที่แม่มีอาการอะ
พาแม่ไปหาหมอก่อนเลยแต่พาไปหา หมอผีก่อน ไม่
หมอผีเลยบอกว่าร่างแม่มีสัมภเวษีสิงอยู่ที่ลำไส้
เลยทำให้ขับถ่ายไม่ได้ปัสสาวะไม่ได้อุจจาระไม่ได้
แม่ก็เลยต้องทนทรมานอยู่แบบนี้ เห็นบอก แม่ก็มีโรคประจำตัว
คือเบาหวานใช่ไหมกับไตไตใช่มีเบาหวานกับไตอะค่ะ
พาไปหาหมอหมอก็บอกโอ๊ยปกติดีแต่พอกลับมาบ้าน
ทำไมวันโกนวันพระแม่ขับถ่ายไม่ออก
แล้วก็มีอาการทรมานแบบนี้ค่ะ ผีมันสิงลำไส้แน่
มันไปอุดเอาไว้ให้แม่ขับถ่ายไม่ได้เนี่ย ตรงนั้นนั่นลำไส้ใหญ่เลยนะ
ถ้าขับถ่ายไม่ได้ ใช่ไงคะ หมอปลาบอกอะ
ขอมาหมอปลาก็จัดให้ พี่ติไปเมื่อวาน นิติไปเมื่อวาน อ่า
วันนี้หมอปลาไปแล้วนะคะไปหายายทองสุกที่กรุงเทพกรีธา
ครับไปถึงปุ๊บหมอปลาก็ไปคุยกับคุณยายทองสุกเลย
นี่คุณน้ำฟ้ามาด้วยภรรยาหมอปลา ใช่คือทุกคนรอลุ้นว่า
วินาทีที่หมอปลาก้าวเข้าไปในบ้าน อ่า
น้ำหูน้ำตาไหลไหม มันมีอาการหาวไหม นั่นน่ะสิ
หรืออ้วกไหม นี่นั่งคุยกับยายทองสุกก็คุยปกติ นี่
ไม่มีอาการอะไรเลยพี่อุ๋ย ไม่แย่ไม่แย่อะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ พอคุยคุยไปเอ้าวันนี้
คุณยายทองสุกบอกเออวันนี้ยายไม่เวียนหัวเลย
ลูกพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็เลยไม่เวียนหัวแล้วก็ฉี่ออกด้วย
นั่นไง อะ หมอปลาบอกเออดีแล้วยายเพราะยายไม่มี
สัมภเวษีอะไรสิงในตัวในลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กที่หมอผีบอกสักตัวเดียว อืม
เพราะว่าผมสัมผัสอะไรไม่ได้เลยแต่ที่ยายเป็นน่ะ
เหมือนที่หมอหมูพูดเมื่อวานไงคือเป็นผลข้างเคียงจากโรคประจำตัวที่ยายมีอยู่แล้ว
คือเบาหวานกับไต แล้วคือบางทีพอเวลาปัสสาวะอุจจาระไม่ออก
มันอาจจะแบบว่าปวดท้องแน่นท้องมันทรมานยายก็เลยอาจจะแบบเพ้อ
เวียนหัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เหมือนในคลิป

แต่หมอปลานั่งใกล้เนี่ยหมอปลาบอกยืนยันวันนี้เลยเนี่ยอยู่ใกล้เนี่ย
ไม่รู้สึกอะไรเลยไม่มีสัมภเวสีอะไรสักตัวจะไปสิงตรงไหนก็ไม่มี
ยายทองสุกก็บอกว่า คือยายรู้นะ ว่าไอ้ที่ยายฉี่ไม่ออกอุจจาระไม่ได้เนี่ย
มันมาจากโรคประจำตัว แต่ มันคาใจอะ รู้แหละว่ามีโรคประจำตัวแล้วเป็นผลข้างเคียง
แต่มันคาใจ เพราะว่า คือยายอะก็ชอบพูดเรื่องสังขทานเรื่องทำบุญเรื่องอะไรไง อ่า อืม
ลองฟังลองฟังจังหวะที่ เขาคุยกันหน่อยนะคะ
อะ ไม่เป็นไรแต่เอาเป็นว่า ครอบครัวบอกคาใจ
เพราะว่ายายชอบเพ้อถึงผีถึงสางไงก็เลยแบบเอ๊ะ
มันจะแค่ผลข้างเคียงจริงไหมหรือมันมีผีสางมาเกี่ยวข้อง
เพราะก่อนหน้านี้แม่แม่ก็คือยายทองสุกก็เคยไปรับขันมาจริง
ไปตามบ้านต่างที่เขาไปรับขันมาแล้วมันสัมภเวษีสิงไง

หมอปลาก็เลยยืนยันบอกเอางี้ไม่มี
ขอยืนยันตรงนี้ด้วยเกียรติของหมอปลามือปราบสัมภเวษี
สำหรับยายทองสุกนี้ไม่มีสัมภเวษีตัวไหนมาสิงทั้งนั้นแหละ
ที่แม่เห็นผีเพราะไตมันทำงานหนักแล้วมันไม่ฉี่

ทีนี้มันก็จะเกิดอาการอาการภาพหลอนหูแว่ว เข้ามาเกี่ยวข้อง
นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้แม่พี่เหมือนอาการของคนผีเข้า

ผมเข้าใจพอเราฉี่ไม่ออกระบบไตมันทำงานหนักปั๊บเนี่ย

พออาการคุ้มคลั่งมันเกิดปั๊บเนี่ยพอเราได้ระบายเราได้ระบายอะมีเสียงนู่นนี่นั่นอะ
มันก็จะทำให้เขาเบาขึ้น
พี่ติก็ถามยายทองสุกแล้ววันนี้เป็นไงบ้างถ่ายออกไหม

บอกโอ้หายแล้ว
วันนี้ ฉี่ออกไหม ฉี่ดีเลย
หัวไหมตอนนี้ ไม่เวียนเลย

ที่ดีเพราะเจอหมอวิทยาศาสตร์เขาเก่ง

แต่หมอปลามาให้ความกระจ่าง

คือพี่ติบอกว่าคือเมื่อวานพี่ติก็ก็เป็น

แล้วบอกว่าช่วยด้วยช่วยยายด้วยอะ

เมื่อวานเห็นไหมหน้าตาแกเหมือนจะร้องไห้อะ

พี่ติบอกแกคงอึดอัดคงแน่นท้อง

ทั้งผีทั้งอุจจาระทั้งปัสสาวะแกออกหมดเลย

ออกหมดเลยออกก่อนหมอปลามาอีก
นี่ถ้าให้หมอปลาทำพิธีให้นี่ยุ่งนะไปมาหลายบ้านนะ

โชคดีลูกสาวพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลก่อนหมอปลามา
ไม่งั้นเครียดได้อีกนะ
เอออะทีนี้ลูกสาวเลยบอกว่า
ก็ตอนนี้หายคาใจสิ้นสงสัยแล้ว

แล้วพอหมอปลามายืนยันอีกเสียงว่าสัมภเวสง

ก็ดีแล้วก็ขอบคุณหมอปลามากเลยที่มา
เพราะว่าอย่างน้อยก็คือให้ความความกระจ่างในในความคิด
ของเราว่าคือสิ่งพวกนี้มันไม่มีแน่นอนคืออย่างน้อยหมอปลา
ก็ได้มาจับมือได้สัมผัสได้ว่า
แบบว่าก็คือมันไม่มีอะไรอย่างนี้คือ
ทางนั้นออกไปเลยเออนี่คือเราสบายใจแล้วตรงนี้คือเราสบายใจแล้วว่า

หมอก็รู้ใช่ไหม รู้แม่

เรื่องผีสิงลำไส้สรุปแล้ว
ไม่มีผีนะคะ แต่ก็ดีแล้ว
เพื่อความสบายใจ เป็นอาการข้างเคียงจากโรคประจำตัว
คือจริงถามว่าทำไมต้องเอาเรื่องนี้มาเล่า

มีอาการเจ็บป่วยโดยที่ไม่รู้สาเหตุ
หลายคนบางทีมุ่งไปหาหมอผีไปหาหมอธรรม
ไปทางความเชื่อก่อนไงเราก็เลย

หรือมันเป็นอาการป่วยอะไรหรือเปล่า

คือหมอปลาเนี่ยมุมหนึ่งต้องต้องยอมรับนะว่า

ถ้าสัมผัสไม่ได้หมอปลาจะบอกสัมผัสไม่ได้ อ่า
แล้วบ้านที่เคยไปแล้วบอกยายถ้าเกิดให้
ปล่อยพูดผีวิญญาณอะไรให้เนี่ย

ไม่เกินกี่วันไม่เกินกี่วันเกินสิบวัน
ผมเพิ่งคุยกับบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราเมื่อช่วงเย็น

นี่คนถามมาเยอะเหมือนกันว่าที่หมอปลาไปพูดพูดไว้
เป็นยังไง เดี๋ยวไปไล่ดูเลยว่าคุณยายแต่ละท่านเป็นยังไงเนี่ย
อ่ามันมันต้องไปพิสูจน์กันเอาเอง
เดี๋ยวพี่ทิ้งท้ายอย่างนี้คนอยากดูแล้ว